นะฮะหลอกลวงเด็กหญิงนะ
เด็กหญิงเขาอยากจะเข้าวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยไปทำอนาจารเขาครับ

เหลือบชั่วในวงการบันเทิงต้องเข้าคุก

คือมีการนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังศาลจังหวัดสงขลาแล้ว

แต่ที่ต้องดูก็คือเรื่องของพฤติการของเขานะคุณนะ
แล้วก็ต้องเตือนกันให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภหาดใหญ่
ก็นำหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาไปจับกลุ่มผู้ชาย
คนนี้ชื่อว่านายพงศักดิ์มั่นคงวิวัฒน
หรือว่าในพงศ์อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ก็เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นโมเดลลิ่ง
อยู่ที่บ้านเช่าเลขที่ แปดสิบเก้า ที่ถนนโชติวิริยกุล
ซึ่งที่บ้านเช่านั้นเปิดเป็นบริษัท
แล้วตอนที่เข้าไปตรวจค้นนี่เลยค่ะ
ยึดของกลางได้สิบรายการก็มีโทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์สองชุด
แล้วพอเขาไปไล่ตรวจสอบดูในมือถือเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเจอภาพที่เป็นภาพอนาจารย์ของเด็ก
เด็กวัยรุ่นเนี่ยทีนี้คอมพิวเตอร์
ก็มีการส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเหมือนกัน
ต้องไล่ดูเลยค่ะว่าเซฟเก็บภาพอนาจารย์ของเด็กสาว
เอาไว้หรือเปล่าอันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะคะ
ก็มีการแจ้งข้อหากับในพงศ์
คือพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเพื่อการอนาจารย์แม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อการอนาจารย์แล้วก็กระทำอนาจารย์แก่เด็ก
อายุไม่เกิน สิบสาม ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
รวมถึงยินยอมให้เด็กประพฤติตัวไม่สมควร
ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้เนี่ย ตำรวจเขาได้รับแจ้งจากผู้ปกครอง
บอกว่าลูกสาวถูกนายพงศ์ทำอนาจารย์
ทีนี้ตำรวจเขาก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ขอหมายจับไปเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคม
ทีนี้พอไปสอบปั๊บเนี่ยก็รู้ว่านายพงศ์คนนี้เป็นโมเดลลิ่ง
มีการชวนเด็กสาวเนี่ยนะที่หน้าตาดีเนี่ยจะมาดูตัว
แล้วก็มาเทสหน้ากล้องก็ให้มาที่บริษัทนี่แหละค่ะ
แล้วอ้างแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวพี่จะส่งประกวดตามงานต่าง
แล้วจะเป็นสะพานไปสู่วงการบันเทิง
พอบอกแบบนี้นะคะเด็กสาววัยรุ่นหลายคนก็สนใจสิคะ ครับ
ไปเทสหน้ากล้องกันไปที่บริษัท
แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยน้องลองเปลี่ยนชุดนี้หน่อยได้ไหม
ช่วงการเทสหน้ากล้องแหละให้เด็กไปเปลี่ยนชุด
และบางชุดมันเป็นชุดแบบว่าโป๊วับแบมแบมคุณ
แล้วตอนที่เด็กไปลองชุดนะคุณก็แอบถ่ายภาพเอาไว้ด้วย
แล้วน้องบางคนนะโดนแบบแตะเนื้อต้องตัว
แต่หน้าอกจับอวัยวะเพศก็มีกอดจูบก็มีนะคะ

ออกอุบายไว้แบบนี้มาน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดคอเสื้อให้ จับ

เดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยหน่อยโอ้โหแล้วก็ไปจับหน้าอกเธอนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตำรวจสภหาดใหญ่เนี่ยก็คุมตัวในพงษ์โมเดลลิ่งโมเดลลิ่งคนนี้
ฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาผลัดแรกในช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นะคะ
และทางพนักงานสอบสวนก็มีการคัดค้านการประกันตัว
แจ้งข้อหาเพิ่มอีกด้วยค่ะตอนแรกสี่ข้อหา

ว่าในพงศ์เนี่ยเขาไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลย
บางทีตอนที่เจ้าหน้าที่สอบอยู่นะ
ก็จะอ้างว่าอ๋อปวดหัวอ๋อขึ้นไส้ก็อาเจียนบ้าง

ว่าจากการตรวจค้นพยานหลักฐานต่างมันมีครบ
นอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองรายอื่นนะคะ
ที่เคยส่งลูกไปเรียนการแสดงไปเรียนเต้น
กับนายพงศักดิ์เนี่ยอีกเป็นสิบคนเลย
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาที่สถานีตำรวจเหมือนกัน

ว่าที่มีอยู่ในมือถือที่มีอยู่ในคอมนั้นน่ะ
ไฟล์ภาพต่างมีลูกฉันอยู่ด้วยไหม

แต่ทีนี้มันยากจริงนะกับการจะตรวจสอบ
เพราะว่านายพงศักดิ์เขาถ่ายคือจะไม่เห็นหน้าตา
จะเห็นแค่อวัยวะบางทีเห็นหน้าอกอย่างเดียว
เห็นอวัยวะเพศอย่างเดียวแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการลงพื้นที่
ซึ่งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะคะ
นี่บรรยากาศล่าสุดเลยนะก็ถูกปิดเงียบ
ที่นี่เนี่ยเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นที่อยู่ของนายพงศักดิ์หน้า
ป้ายหน้าบริษัทระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เปิดสอนการแสดงร้องเล่นเต้นแสดงบุคลิกภาพเดินแบบ
รับสมัครน้องอายุสามปีขึ้นไป
แล้วก็มีป้ายกิจกรรมต่างเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ
เคยจัดการประกวดต่างๆโชว์ไว้หน้าบริษัท
เหมือนกับทำให้เด็กเชื่อแล้วก็รู้ว่าเอ้ย

จะพาเข้าสู่การเล่นหนังเล่นละครเล่นโฆษณา

จะมีเด็กเด็กหญิงเด็กชายน่ะตั้งแต่อายุแบบเล็กอะ

เด็กเด็กสองขวบเด็กสามขวบไปถึงสิบสองปีเนี่ยนะคะ